ไม่พลาดโอกาสที่จะเดินทางไปดูเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกครับ
มีโอกาสได้ไปศึกษาก่อนหน้านี้นะครับ
ก่อนที่จะเซ็นสัญญาแล้ว สอง ครั้งด้วยกัน
และหลังจากที่รับงานเต็มตัวก็เดินทางไปดูเกมคู่นี้แหละครับ

เมืองทองเปิดบ้านเจอกับเชียงราย
เชียงรายเป็นเบอร์สองนะครับณขนาดนั้นค่ะที่เมืองทองเนี่ยอันดับสิบสอง ได้ประตูขึ้นนำนะครับ

แล้วก็เป็นประตูโทนในเกมนี้ครับ
เก็บสามแต้มขึ้นมาอยู่ที่เก้าแล้วครับ
เมืองทองมียี่สิบสามคะแนนนะครับส่วนเชียงราย
พลาดในการขึ้นจากฝูงและหล่นไปอยู่อันดับสี่ของตารางมีสามสิบสามแต้มเท่าเดิมครับ
โอ้กาม่ามาสี่นัดนะครับ ผลงานในลีกนี่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ชนะเลยครับชนะตลอดด้วย ส่วนอีกคู่บุรีรัมย์ครับ
จ่าฝูงเปิดบ้านพบกับแบงคอกยูไนเต็ดอันดับสามครับ บุรีรัมย์เนี่ยก็สะดุดมาต่อเนื่องแล้วนะครับ
นาที สามสิบเอ็ด ครับ ไมเคิลฟาเคสการประตูของแบงคอกออกบอลพลาดครับ
ถูกนฤบดินทร์เติมเกมขึ้นมาตัดได้แล้วก็จ่ายให้กับนาเซอร์บาราซิสครับ
ยิงไม่เหลือ หนึ่งศูนย์ เจ้าบ้านขึ้นนำแต่ว่านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ
แบงคอกตามตีเสมอจากลูกเปิดแล้วก็พุ่งขึ้นมาโหม่งครับ วันนั้นหลุยส์ครับเปิดเข้าไป
ครึ่งหลังเนี่ยไม่มีประตูเพิ่มนะครับแต่มีจังหวะนี้ครับแบงคอกมาเหลือสิบคนนะครับ
ในช่วงท้ายเกม ปกกล้าวันนั้นครับถูกเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกครับ
ไปต่อว่าผู้ตัดสินครับจบเกมก็แบ่งแต้มกันไปครับทีมละหนึ่งคะแนน
บุรีรำนั้นไม่ชนะในเกมลีกมาสี่เกมติดแล้วนะครับ
แต่นำจ่าฝูงต่อมี สามสิบห้า แต้มเท่ากับสมุทรปราการซิตี้นะครับ
แต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยดีกว่าครับลุ้นสนุกเลยครับปีนี้
ส่วนแบงคอกนั้นอยู่ที่สามเท่าเดิมตามหลังสองแต้ม
โดยคู่บุรีรำกับแบงคอกจะเจอกันอีกครั้งในลีกครับ
รอบแปดทีมวันพุธนี้โดยกลับมาเล่นที่บ้านของแบงคอกครับ
ผลอีกสองคู่ครับตราดนะครับ เอาชนะนครราชสีมาสองต่อ
แล้วก็สุโขทัยนะครับแพ้ให้กับสมุทรปราการซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสองครับ
พีเด็ดแรกครับท่าเรือนำสามศูนย์จากมากอสจังหวะเมื่อสักครู่นะครับ
แล้วก็ได้ สองศูนย์ ครับต่อเนื่องจากอนุกูลมินิ
แล้วก็ สามศูนย์ จากไรอันโกเมสครับ
จากนั้นพีเด็ดที่สองครับไม่ถึงนาทีราวันปาบาวได้จังหวะ
ยิงจุดโทษครับจุดที่หนึ่งระยะหกเมตรครับ
จากการที่ผู้เล่นของแบงคอกโดนทำฟาวในเขตโทษนะครับไล่มาหนึ่งต่อสาม
แต่วัชระไรศรีครับมาทำสองประตูให้ท่าเรือ

ต่อด้วยจังหวะของบูฮารินรอแมร์ครับ
ทำลูกที่สองให้กับแบงคอกไล่มา
แต่การท่าเรือได้อีกสองลูกครับจากไรอันโกเมสแล้วก็ณัฐวุฒิศรีรังไพโรจน์ครับ
ประตูปิดท้ายนะครับไปบีบบอลจากจังหวะเล่น power play ของแบงคอก
เอาชนะเจ็ดสองครับท่าเรือมีสี่สิบเก้าคะแนนทิ้งห่างชนบุรี
อันดับสองถึงสิบแต้มแล้วครับ
ผลอีกสามคู่ธรรมศาสตร์ยังบลัดครับ
แพ้ให้กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไปหนึ่งต่อ
สมุทรสาครเสมอกับนนทบุรีไป สอง
แล้วก็บางกอกซิตี้เอาชนะศรีสะเกดฟุตซอลกลับไป สาม ประตูต่อ สอง ครับ